ใจกลางกรุงเทพนะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งตกลงมาเสียชีวิตจากชั้นยี่สิบสาม
แขวงพญาไทยเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครเสียชีวิตค่ะที่ตำรวจสนพญาไทพร้อมกับกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็แพทย์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีและร่วมกตัญญู
ก็เดินทางไปตรวจสอบคอนโดนี้เนี่ยมันสูงทั้งหมดเนี่ยสี่สิบหกชั้น
เห็นร่างลูกสาวพอดีครับเป็นลมหมดสติ
คนก็ต้องแบกไปพัดวีนี่นี่นอนอยู่เนี่ยฮะค่ะ
ทำใจไม่ได้เห็นลูกสาวตกลงมา
แล้วก็เสียชีวิตตำรวจก็ต้องประถมพยาบาลกันนะ
กู้พงกู้ภัยก็ต้องมาช่วยกันดูแลแบบนี้นะฮะ
จากการตรวจสอบเนี่ยห้องพักของของผู้ตายเนี่ย
อยู่ชั้นยี่สิบสามห้องหมายเลขสองหนึ่งห้า
แต่คอนโดมันคือมีทั้งหมดสี่สิบกว่าชั้นนะครับ
ผลตำรวจตรีสำเริงสวนทองผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยครอบครัวนี้เขาอยู่ในห้องกันสามคน
พ่อแม่ลูกนะก่อนจะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ลูกสาวอยู่กับแม่สองคนพ่อออกไปทำงานข้างนอก
แล้วก็ไปตรวจกล้องวงจรปิดไม่พบว่ามีใครเข้าไปในห้องตอนที่เกิดเหตุ
นั่นหมายความว่าน่าจะอยู่เพียงลำพังนะฮ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผู้ตายจะออกไปทำธุระ
ธุรกิจส่วนตัวข้างนอกนะฮะกับทางด้านของผู้เป็นพ่อ
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไปพ่อออกไปคนเดียวแล้วอยู่กับแม่สองคน
ระหว่างที่แม่กำลังจะออกไปซื้อข้าวให้กับลูกสาวนะฮะ
แล้วก็ลูกสาวอยู่ห้องคนเดียวแล้วก็เกิดเหตุนี้ขึ้นมา
ซึ่งตรงกันกับพยานแวดล้อมที่บอกว่าผู้ตายมักจะให้แม่ออกไปซื้อข้าว
ตัวเองก็อยู่ในห้องนะครับแล้วก็น่าจะเป็นการปีนหน้าต่างหลังห้อง
กระโดดลงมาเองจนเสียชีวิตนะครับตอนนี้กำลังเอาร่างไปพิสูจน์อยู่ที่สถาบันนิติเวช
โรงพยาบาลรามาแต่ว่าสาเหตุนั้นยังไม่ทราบ
ต้องรอสอบประคำผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่นะครับ